พบว่าบางสโมสรในหลีกสูงสุดเริ่มนำนโยบายลดเงินเดือนนักเตะ
มาใช้ในเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคม
เนื่องจากเป็นช่วงที่ไม่มีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอล
โดยสโมสรที่รับการยืนยันก็คือนครราชศรีมานะครับที่ลดเงินเดือนทุกฝ่ายลง สิบห้า
และชนบุรีก็เริ่มจัดเจรจากับนักบอลเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายสโมสรครับ
ยังมีบางทีมครับที่แม้จะยังไม่มีความชัดเจนแต่ขณะนี้บอร์ดบริหารก็มีการพูดคุย
และเตรียมที่จะเรียกนักเตะเข้ามาสรุปในเรื่องประเด็นนี้ด้วยครับ
โดยก่อนหน้านี้ทางโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ครับ
เพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของสโมสรเช่นเดียวกับเสด็จเจด็จมีลาภที่บอร์ดบริหารการท่าเรือ
เจรจานะครับขอลดเงินเดือนซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนบอกเองว่า
อยากให้ลดเงินเดือนของตัวเองลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคุณองค์อาจก่อสินค้านะครับ
อย่างที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือได้กล่าวเอาไว้ในแถลงการของสโมสรครับ